คุณผู้ชมคะเรื่องของวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า
และเรื่องของการบริหารจัดการให้ประชาชนได้เข้าถึงวัคซีน
อยู่กับเราเรามีครบถ้วนทุกมิติจริง
เดี๋ยวก่อนอื่นพาไปดูในพื้นที่ที่กรุงเทพหานคร
ร่วมกับทางเอกชนนะคะมีการจัดจุดในการให้บริการฉีดวัคซีน
จุดแล้วก็จะมีการขยายเพิ่ม ยี่สิบห้า จุดเนี่ยนะคะวันนี้เนี่ยค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรี
ลงพื้นที่ไปนะคะ จุดฉีดวัคซีนของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ที่อาคารจตุรัสจามจุรีชั้นสี่นี่ค่ะเขตปฐุมวันน่ะนะคะ
ทางกรทมกับทางโรงพยาบาลจุฬาลงกรได้จัดระเบียบในการแจกบัตรคิว
มีโคต้าสี่ร้อยคนในส่วนตรงนี้เนี่ยนะคะ
เป็นการทดลองระบบ จะเปิดให้บริการเต็มรูปแบบ
พฤษภาคมและเปิดฉีดไปอีกเจ็ดเดือน
นายกรัฐมนตรีบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดี
ภาครัฐกับภาคเอกชนร่วมกันดำเนินการ
แต่นายกรัฐมนตรีก็เลยย้ำแบบนี้ว่า
อันนี้คือเป็นกลุ่มเป้าหมายที่แจ้งไปก่อนหน้านี้
ตามที่บอกว่าอาจจะทำได้ในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยค่ะ
นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าถ้าวัคซีนพอเนี่ยนะทุกคนได้ฉีดแน่
ส่วนในต่างจังหวัดก็ให้ผู้ว่าราชการจังหวัด
ทำงานร่วมกับทางจังหวัดนะคะ
รับแผนแนวทางการปฏิบัติจากรัฐบาล

ตามแต่สถานการณ์ของแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัด
ที่จะเข้ามาเดือนมิถุนายนไม่มีสะดุดแน่
แล้วก็ไม่ปิดกั้นวัคซีนยี่ห้ออื่นด้วยค่ะ
เดี๋ยวฟังเสียงนายกรัฐมนตรีค่ะ
วันนี้ก็ยืนยันว่าเราก็มีแผนงานในการที่จะ
เปิดที่ลักษณะที่เดินเข้ามาแล้วฉีดถ้าวัคซีนเพียงพอ
ในแต่ละวันเราก็มีสำรองไว้บ้างนะที่เหลืออาจจะเหลือบ้าง

ก็ขอให้ทุกคนได้มั่นใจว่าทุกคนได้ฉีดแน่
จะช้าจะเร็วก็มีบ้างนะ
ท่านยืนยันไม่มีสะดุดอะ ไม่มีสะดุดอะ
มีในประเทศไทยแล้วเราก็พูดคุยเจรจาเขาได้นะ
ก็ขอให้เขาส่งตามตามสิ่งที่เราสัญญากันไว้นะ
แล้ววันนี้ก็ยังไม่ได้หยุดหาวัคซีนอื่นนะเข้าใจไหม

วันนี้ก็ไปพูดกันเสียหายบางทีนะ
ถ้าใครมีผลประโยชน์ผมก็ลงโทษเต็มที่อยู่แล้ว
ผมยืนยันนะจะต้องไม่มีใครได้รับผลประโยชน์อะไรทั้งสิ้น
นี่นะคะนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันว่ารัฐบาลทำอย่างเต็มที่นะคะ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะ
แล้วก็จะมีการปรับในเรื่องของคิวให้เร็วขึ้นด้วยค่ะ
เรื่องนี้เราก็ต้องช่วยกันแล้วก็หาทางออกร่วมกันนะคะ
เมื่อวานนี้เราได้ยินข่าวจากทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ
คุณอนุทินชาญวิรากูลท่านเป็นรองนายกด้วย
บอกว่าประชุมกันแล้วมีมตินะครับว่า
แต่ความพร้อมต่างการบริหารจัดการตรงนี้เนี่ย
มันจะไปยังไงนะแล้วตอนนี้พร้อมมากน้อยขนาดไหนนะฮะ
ตอนนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
คุณอนุทินชาญวิรากูลอยู่กับเราที่ไทยรัฐนิวโชว์นะครับ

วัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณพิธีกรครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ผมภาคภูมิและคุณเขมสอนนะครับท่านรัฐมนตรีครับ ครับ
ครับท่านรัฐมนตรีครับเรื่องของการถ้าจะนำไปสู่การบริหารจัดการวัคซีน
แล้วไปฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าได้เนี่ย
ตรงนี้เราจะเดินไปยังไงฮะเพื่อให้เป็นรูปธรรมให้เร็วที่สุด
แจ้งข่าวนะครับแล้วก็ เกณฑ์ให้ชาวบ้าน ทั้งหลายเนี่ยได้มารับวัคซีน
เราก็ยังมีอีกช่องหนึ่งซึ่งท่านนายกก็พูดเอ๊ะทำยังไงดีให้แบบ
สำหรับคนที่ทำงานเป็นรัฐมนตรีของท่านท่านนายกมีบัญชาแบบนี้มาเราก็ต้องคิดต่อ
กรรมการวัคซีนที่เขาต้องกำหนดวิธีการอะไรทั้งหมดก่อนนะครับ

ก็พูดง่ายก็คือเราก็ต้องมีการ

กลุ่มก้อนนะครับคนที่ได้รับ

ที่จะมาเป็นกลุ่มนะครับ

ก็ได้รับการฉีดส่วนพวกที่ walk in

เขาจะจัดเป็นนักห้าสิบเปอร์เซ็นต์

จัดเป็นกลุ่มมาสามสิบเปอร์เซ็นต์

เราก็ลองเสี่ยงไป

ถ้าไม่มีที่ว่างเราก็ยังได้จอง
เราก็ยังจะได้ถามเขาว่าเมื่อไหร่จะมา

เพื่อจะทำให้ประชาชนสามารถเข้ามาแล้ว

ตัวเองยังไม่ได้ฉีดเราจะเติม
วัคซีนก็คือเติมในระบบนี่แหละครับ

ในตัวส่วนที่นับ

เราก็จะมีส่วนนั้นมาเติมอีกจำนวนหนึ่งนะครับก็ไอ้ไอ้

ตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นไปตั้งแต่

ไม่ใช่พรุ่งนี้ไม่ใช่วันนี้
เพราะฉะนั้นหนึ่งมิถุนายน
เราก็ต้องไปหารือกับทางสบค.
แล้วก็ให้มีการจัดทำวิธีนี้ออกมา

แล้วแบบนี้จะทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนยังไง
คือบางทีบางข้อมูลอาจจะสับสนค่ะ

เดี๋ยวผมให้ทางอธิบดีกรมควบคุมโรค
ที่เขาจะไปจัดเป็นรูปแบบมามาชี้แจง
เพราะมีหน้าที่ให้นโยบาย

คณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติเห็นชอบด้วย
คุณไปเสนอท่านอธิบดีท่านไปเสนอวิธีการ
มาให้ผมขาดเหลืออะไรบอกผม
งั้นหมายความว่าตอนนี้รอวิธีการอย่างละเอียดถูกต้องไหมคะ

นโยบายนี้ไปที่อธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับ ว่า ท่าน

ตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นไปที่ระบบหมอพร้อม
ที่เขาลงทะเบียนแล้วเขาจะได้เริ่มฉีดกันเนี่ย
ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไปในจุดฉีดวัคซีนต่างเนี่ย
แน่นอนว่าส่วนหนึ่งก็คือผู้ที่ลงทะเบียนตามระบบ
แล้วก็ได้รับการฉีดประมาณอย่างนี้ใช่ไหมฮะ

หรือไม่สำหรับการจะเปิดในรูปแบบลักษณะแบบนี้
อย่างตอนนี้ไทยเรามีวัคซีนโควิดสิบเก้าอยู่ณขนาดนี้

ตรงนี้จริงเราก็เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ออกไปหมดแล้วนะครับ

เดือนมิถุนายนส่งมาประมาณหกล้านโดสนะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นไปก็พยายามจะหาวัคซีนนะครับ
ที่จะจัดส่งมาในแต่ละเดือนจนถึงเดือนธันวาคม
ประมาณเดือนละเฉลี่ยใกล้ประมาณสิบล้านโดส
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นไปตาม
ขีดความสามารถในการฉีดวัคซีนของระบบการสาธารณสุขไทย
นะครับเพราะเราเราไม่สามารถฉีดให้เสร็จภายในหนึ่งเดือนหรือสอง
เดือนเพราะว่าจำนวนประชากรยังเยอะแล้วก็ตั้งไว้ไปจนถึงสิ้นปี
แล้วก็การจัดส่งวัคซีนเนี่ยก็ต้องต้องถือว่าเขาก็ต้องส่งตามสัญญา
เขาก็ต้องจัดส่งตามข้อตกลงที่ที่มีไว้อยู่ในสัญญาการจัดส่งวัคซีน ค่ะค่ะเข้าใจค่ะคือ
ตอนนี้นะคะก็มีการรณรงค์ให้ฉีดวัคซีนหยุดเชื้อเพื่อชาติ

เพื่อที่ทำให้เราได้อยู่ได้อย่างปลอดภัย

ปัจจัยของการฉีดวัคซีนโรคโควิดสิบเก้า
ตอนนี้เนี่ยมีอยู่สามปัจจัยหลัก
คือหนึ่งฉีดแล้วเพื่อไม่ให้ติดเชื้อ

สามฉีดแล้วไม่ตาย
มันจะไม่พัฒนาไปจนถึงตาย
ในทางการศึกษานะครับ ของบริษัทผู้ฉีดวัคซีน
ทุกยี่ห้อเนี่ยเขาบอกว่าข้อหนึ่งเนี่ย
การไม่ติดเชื้อ ยังไม่บอกว่า
เพราะว่าถ้า

แต่รอรออยู่ ไม่ถึงคิวสักที

เชิญครับเชิญครับ

ฉีดแล้วถ้ายัง มีความประพฤติ พฤติกรรมเนี่ย
ยังแบบมีความสุ่มเสี่ยงเยอะ

ค่ะ แต่อย่างน้อยข้อสองคือ

เพราะฉะนั้นด้วยปัจจัยข้อสองข้อสามเนี่ย
ทุกคนก็ควรจะต้องพิจารณามาขีด

ไม่ให้เกิดสิ่งที่เราไม่ต้องการให้เกิด
แล้วก็เอาต้องเอามากันทั้งครอบครัว
ซึ่งรัฐบาลตั้งใจจะฉีดให้กับพี่น้องประชาชนทุก
คนนะครับที่ฉีดได้ก็คือตั้งแต่เด็ก
ตอนนี้อายุสิบแปดขึ้นไป ถ้าเราซื้อไฟเซอร์ได้
ก็ลงไปถึงอายุสิบสองนะครับมันก็เป็นไปตามขั้นตอนกระบวนการต่าง
แต่ความตั้งใจของรัฐบาลก็คือต้องการฉีดให้กับพี่น้องประชาชนทุกคน
อย่างแน่นอนครับผม อยากฉีดกันแล้วค่ะท่าน อยากให้เร็วนะคะ
แผนบริหารจัดการวัคซีนการกระจายวัคซีนของเราเนี่ยตอนนี้ถือว่า
คิดว่าโอเคแล้วใช่ไหมฮะสำหรับรัฐบาลในการบริหารจัดการกระจายวัคซีนตอนนี้
มันมีแต่จะดีขึ้นครับ ตอนนี้โอเคแล้วล่ะครับ เราก็พยายามที่จะฉีด
ตอนนี้ท่านดูนะวัคซีนเข้ามาในประเทศไทยจนถึงวันนี้เนี่ยสองล้าน
แล้วก็พอถึงหน้างานจริงเราก็ต้องมีวิธีที่จะทำให้มันดีขึ้นยิ่งขึ้นไป
นะครับ หลังจากที่เราฉีดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็คิดว่ากำลังความสามารถในการฉีดของของ ครับ เข้าใจค่ะค่ะ ครับ
ประเทศไทยเนี่ยมีมีทั้งของรัฐเองมีทั้งของภาคเอกชนที่จะมาช่วย
นะครับแล้วก็การจัดกลุ่มเข้ามาต่างเนี่ยก็จะทำให้ให้ทุกคนจะได้รับวัคซีน

ครับ วันนี้ขอบพระคุณนะครับท่านรัฐมนตรีครับ
ครับครับ ยังไงจะได้สอบถามกันเพิ่มเติมนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ

เอาเป็นว่าหนึ่งมิถุนายนเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

ใช่ค่ะส่วนรายละเอียดและเงื่อนไขขั้นตอนเป็นอย่างไรเดี๋ยวรอฟังอีกทีนึงนะ
ตอนนี้ก็เป็นภาพรวมนโยบายว่ารอวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะ